เมื่อวานนี้ในกรุงเทพช่วงบ่ายฝนตก

คือมองไปนอกหน้าต่างแล้วเอ๊ะ
ฝนตกหรือใครรดน้ำต้นไม้ฝนตก
เดี๋ยวต้องคุยกับคุณคุปตนันหน่อยเช้าวันนี้สวัสดีค่ะ

โอกาสการเกิดฝนในกรุงเทพจะเพิ่มขึ้น

ใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งระวังดีๆ
มีโอกาสเกิดทั้งฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า

เกิดจากอะไรนั้นเดี๋ยววันนี้ต้องติดตาม
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศ
มีหนึ่งสถานที่เป็นสถานที่ค่อนข้างแปลก
ก่อนหน้านี้เราพูดถึงสถานที่ที่มีหิมะตก

ทั้งในอินโดที่เราโอ้โหมีหิมะตกกันด้วย
แต่ว่านี้เป็นพื้นที่ที่

แต่ว่าฤดูหนาวเนี่ยนะครับหิมะน้ำแข็งละลาย

มีหิมะแล้วก็น้ำแข็งเกิดขึ้น

ฤดูร้อนมีการผลิตน้ำแข็งในฤดูหนาว

เขาบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติ
ธรณีวิทยาแห่งหนึ่งที่เกิดขึ้น

หลุมที่มีความกว้างประมาณแปดฟุต

จุดแห่งนี้ถูกพบในปี

โรงงานผลิตน้ำแข็งทางธรรมชาติขนาดเล็กที่ก่อตัวขึ้น

ถ้าหากอากาศนั้นร้อนมากยิ่งขึ้น

ที่เป็นแบบนี้ทางนักวิทยาศาสตร์อธิบายว่า

อากาศบริเวณดังกล่าวจะเย็นกว่าบนยอดเขา

ผลักดันความอุ่นที่อยู่ใต้พื้นดินเนี่ยนะครับ

จึงนำให้น้ำแข็งต่างที่อยู่

รวมกับน้ำที่ซึมอยู่ในภูเขา
เนี่ยนะครับถูกลมพัดเข้ามาความ

สมัยก่อนเขาก็ใช้สถานที่อย่างนี้ใช้เก็บเนื้อสัตว์เก็บผักผลไม้ของชาวบ้าน แต่ว่าพอเป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้นก็มีนักท่องเที่ยว
เข้าไปเยี่ยมชมปรากฏการณ์แปลกๆแบบนี้ ก็เลยเก็บไม่ได้แล้ว กลายเป็นตอนแรกเป็นตู้เย็นของชาวบ้านใช่ไหมแต่แปลกจริงๆ กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ใช่ครับก็ ไปไปมาก็ไปถ่ายรูปให้เราชมด้วย
ก็จะมีสถานที่แปลกแบบนี้มาให้กับทุกเราได้ชมกันต่อไป

แต่ว่าตอนนี้มาติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันก่อนนะครับ
ว่าฝนตกจุดไหนบ้างตกตั้งแต่วันไหนไปถึงวันไหน

จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
เริ่มต้นวันนี้กับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
ซึ่งจะเป็นภาพถ่ายที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นมา
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามาจนถึงณขนาดนี้

กลุ่มก้อนเมฆส่วนใหญ่นั้นไปเกาะตัวในบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทย
ค่อนข้างที่จะหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
จุดที่น่าสนใจคือกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวในบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันนะครับ

สังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
มองจนแทบจะไม่เห็นแผนที่ประเทศไทย มีทั้งกลุ่มเมฆที่เป็นสีขาวๆก็คือกลุ่มเมฆธรรมดา สีเหลืองคือกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองสีแดงคือกลุ่มเมฆที่เกิดลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าลูกเห็บตกนะครับ กลุ่มเมฆกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเมฆที่เกิดจากการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงครับ
มีการดูดเอากระแสลมฝั่งตะวันออกเข้าสู่ฝั่งตะวันตก
เข้าสู่จุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้
คาดการณ์นะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้จะมีการพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง
กลายเป็นพายุไซโครนลูกแรกในปีนี้นะครับ

พายุลูกนี้มีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางเหนือนะครับ
เลื่อนที่เรียบชายฝั่งทางทิศตะวันตกของเมืองไทย

มาดูการคาดการณ์การเคลื่อนที่ของหย่อมความกดอากาศต่ำ
ที่จะกลายเป็นพายุไซโครนลูกนี้กันนะครับ
นี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว

ค่อยเคลื่อนที่เรียบชายฝั่งทางทิศตะวันตก
แล้วก็เบี่ยงขึ้นไปในบริเวณพื้นที่ทางภาคเหนือของประเทศไทย

แน่นอนครับระหว่างทางที่พายุลูกนี้จะเคลื่อนขึ้นไป

ก็จะดูดเอากลุ่มฝนที่ก่อนหน้านี้ไปตกหนัก
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเลยนะครับ
ขึ้นมายังบริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคิวต่อไปที่จะได้เจอฝน
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางภาคใต้ตอนบนต่อเนื่อง
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างฝั่งตะวันตกของภาคกลาง
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ฝนที่จะตกจะมีลักษณะเป็นฝนฟ้าขนองนะครับ
ฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรงตามมาด้วย

ทางตอนบนฝนก็มีโอกาสตกเช่นเดียวกัน
ซึ่งตอนนี้เองกลุ่มฝนที่ตกอย่างต่อเนื่อง
ยังเป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
เคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีกลุ่มฝนที่ก่อตัวจากพายุนี่แหละครับ
ขึ้นมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานต่อเนื่อง
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนต่อไป
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวแนวที่มีกลุ่มฝนพาดผ่านดังกล่าว

เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดถนนลื่นน้ำท่วมขังตามจุดต่าง

แน่นอนมีผลต่อสุขภาพร่างกายกันด้วย
นี่คือสถานการณ์ฝนที่เราจะต้องจับตากันต่อไป
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ

จากการตรวจสอบณขณะนี้ก็พบว่า
ล่าสุดมวลอากาศเย็นที่ก่อนหน้านี้ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา

ทำให้หลายพื้นที่ได้เจอกับอากาศเย็นสบายในช่วงเช้ากับช่วงค่ำ
ตอนนี้ล่าสุดพบว่ากำลังอ่อนลงอย่างต่อเนื่อง
ถอยร่นกลับไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน
จึงทำให้ตอนนี้ภาพรวมอุณหภูมิทั่วไทยสูงขึ้นเล็กน้อย
แต่ว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในภาคเหนือภาคอีสาน
ยังคงได้เจอกับอากาศเย็นสบายนะครับ
วันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศาเซลเซียต
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
แถวจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลำปางแม่ห้องศร

สูงสุดวันนี้นะครับจากการตรวจสอบก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียต

ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับโอกาสที่จะมีความหนาวเย็นยังมีเล็กน้อย
หรือว่าริ่มความหนาวเย็นแผลลงมาเยือนในบริเวณจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่
เล็กน้อยเท่านั้นในบริเวณพื้นที่ทางภาคเหนือต่ำสุด
พรุ่งนี้จะอยู่ที่ประมาณสิบหกองศาเซลเซียต
คำนวณต่อไปก็จะยังคงทรงแบบนี้นะครับ
ส่วนใหญ่ยังเป็นพื้นที่สี เขียวคืออากาศเย็นสบายบริเวณทางตอนบนส่วน
ตอนล่างจะเริ่มสังเกตว่ามีพื้นที่สีเหลืองก็คือเป็นพื้นที่ที่มีความชื้นค่อนข้างเยอะ
ปกคลุมความชื้นเหล่านี้ก็จะทำให้ช่วงกลางวันนั้นกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตานะครับ

และนี่คือเรื่องราวของสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ยังไงใครที่จะใช้ชีวิตช่วงนี้ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
ที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปชมการตรวจสอบสภาพอากาศต่างประเทศกันต่อ
สำหรับตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ